มาสรุปนโยบายของทรัมป์นิดนึงดีไหม

ฟังแล้วเหมือนแบบมันมันจะทำได้ไหม
ขวาจัดอนุรักษ์นิยมจัด

นโยบายสุขภาพของเขาบอกว่ารัฐบาลไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นเรื่องส่วนตัวให้เป็นไปตามกลไกของตลาด ใช่ให้จ่าย เองค่ะ แล้วก็ต่อต้านเรื่องของการควบคุมการมีอาวุธปื อา ออกตังค์เองว่างั้นเถอะ ค่ะ
ให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตให้โทษประหารชีวิตกลับมาอีกครั้ง

เขาต่อต้านการทำแท้งต่อต้านการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกัน
นโยบายต่างประเทศเขาก็สุดโต่งเหมือนกัน

รัฐบาลของเดโมแครตทำได้ไม่ดีเลย
เป็นความอ่อนแอของสหรัฐอเมริกา
ทำให้เหมือนอเมริกาเป็นประเทศโลกที่สามนะตอนนี้
เขาก็เลยมีนโยบายต่างประเทศสุดโต่งมาก
โอ้โหจากบทขยี้ไอซิสให้สิ้นซาก
ไม่ให้มุสลิมเดินทางเข้าสหรัฐ
มีการตรวจราความเคลื่อนไหวของชาวมุสลิมอเมริกาอย่างใกล้ชิด
ส่วนจีนรัสเซียทรัมป์บอกว่าเป็นภัยคุกคาม
เป็นศัตรูมองว่าจีนแย่งงานคนอเมริกัน

ทรัมป์เนี่ยนะคะก็มีท่าทีที่แตกต่างจากคลินตันชัดเจน
เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้ผู้ลีภัยเหล่านี้เข้ามาในสหรัฐอเมริกา

เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอีกหนึ่งเรื่องภาวะโลกร้อน
ไม่มีอยู่จริงทรัมป์บอกเป็นแค่แบบทริคของทางจีน
นักวิทยาศาสตร์นี่มั่วมาหมดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนโยบายอย่างนี้ทรัมป์นำอยู่นะ
นี่สิก็ถึงได้บอกว่าบางทีคนเราอาจจะเบื่ออะไรที่มันเดิมก็ได้ ใช่
ไม่งั้นถ้าฮิลารี่คลินตันได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบห้า นะ
มันก็จะคล้ายกับเป็นบารักษ์โอบามาสมัยที่
เพราะว่านโยบายเขาต่อเนื่องกันมาเหมือนกันก็กลายเป็นโอ้โหกี่ปีล่ะ

เดิม เดี๋ยวต้องดูว่าสหรัฐจะมีโอกาสได้ผู้นำหญิงคนแรก ได้หรือไม่ได้นะคะ ค่ะ